มันมีเหตุการณ์นี้ครับเพราะว่าตำรวจท่านหนึ่งไปเตะบอลกับเพื่อนแหละฮะแล้วเกิดขาหักขึ้นมา
ทีนี้ก็มีการส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
ก็รอการผ่าตัดจนกระทั่งได้เข้าห้องผ่าตัดเจ็ดวัน
สุดท้ายตำรวจนายนี้เสียชีวิต
ทีนี้ภรรยากับญาติยังติดใจสงสัยบอกว่าเอ๊ะแค่ขาหักถึงกับตายเลยเหรอ
คุณผู้ชมฮะไปดูภาพอุบัติเหตุที่ตำรวจนายนี้ถูกช่วยตอนขาหักก่อนฮะ
เนี่ยฮะแข้งขาหักหรือว่าอุบัติเหตุตอนเล่นบอลมันก็ธรรมดาของลูกผู้ชายนะ

แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ก็ช่วยประถมพยาบาล
ดาบตำรวจนายนี้ก็คือดาบตำรวจศิราวุฒิหลอดทองอายุสี่สิบสี่ปี
ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพชำนิจังหวัดบุรีรำนะฮะ
หลังจากเล่นบอลกับเพื่อนแล้วก็ทีนี้มันก็เกิดอุบัติเหตุ
ขาซ้ายหักเพื่อนต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์ที่ช่วยเหลือกันเตรียมนำตัวส่งโรงพยาบาล
คือมันเกิดขึ้นวันที่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ทีนี้ครับภรรยาของดาบตำรวจศิราวุฒิก็คือนางสุวรรณี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคือดาบตำรวจศิราวุฒิหรือว่าสามี
ก็ไปเล่นบอลกับเพื่อนตำรวจนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตู
แต่มันก็เกิดอุบัติเหตุระหว่างการแข่งขัน
จนขาซ้ายหักเพื่อนก็รีบประถมพยาบาลให้
จากนั้นก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนางรองที่บุรีรำทันทีนะครับ
รับว่าตอนนั้นเธอก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะ
พอมีคนโทรมาบอกสามีขาหักเพราะว่าเตะบอล

ขาหักเดี๋ยวก็ผ่าตัดแล้วก็ใส่เฝือก
พักฟื้นกันสักสามเดือนเดี๋ยวก็หาย
คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาขาหักแขนหักไม่ร้ายแรงเท่าที่คิด
ซึ่งหมอก็นัดผ่าตัดในวันที่ สิบเก้า มีนาคม
คือวันถัดมาจากส่งเข้าโรงพยาบาลนะ
ก็คือบาดเจ็บ สิบแปด มีนาคม สิบเก้า มีนาคมก็จะได้ผ่าตัดแล้วนะครับ
แต่พอถึงวันที่สิบเก้ามีนาคม
หมอแจ้งบอกว่าขอเลื่อนการผ่าตัดออกไปก่อน
เพราะมีเคสที่ต้องผ่าตัดเป็นเคสใหญ่รออยู่
อันนี้ก็เข้าใจแหละถ้าเกิดว่ามีคนที่ป่วยหนักกว่าจะเป็นเร่งด่วนกว่า
ใช่แล้วก็โรงพยาบาลเขาอาจจะมีห้องผ่าตัดที่แบบว่าไม่พอจำกัดด้วยนะครับ
แล้วก็ตอนนั้นเองก็มีพยาบาลมาวัดความดันให้

ต่อมาหมอก็แจ้งอีกทีบอกว่าต้องรอให้ขาที่บวมยุบก่อน
คือตอนที่รอช่วงแรกวันสองวันแรกขาก็เริ่มบวม
คุณหมอก็มาตรวจบอกว่าขาบวมเดี๋ยวรอรอยุบก่อนถึงจะผ่าได้นี่เป็นตามหลักการ
อันนี้ก็เข้าใจนะมันก็เหมือนกับคนแบบปวดฟัน
ถ้าเกิดมีอาการปวดอยู่ยังแบบไปทำอะไรไม่ได้
อันนี้ก็เหมือนกันบวมอยู่ยังทำอะไรไม่ได้

แล้วก็ทางดาบตำรวจท่านนี้ก็ยังดูสบายดีอยู่
ยังต้อนรับเพื่อนด้วยท่าทีสีหน้าที่ สดใสอยู่
ใช่ฮะแต่ก็มีอาการขาบวมขึ้นเรื่อย
ทางภรรยาและทางญาติก็เชื่อหมอนะ
เพราะว่าเห็นขาของสามีบวมจริง
สุดท้ายหมอนัดผ่าตัดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
พาตัวสามีของเธอเข้าห้องผ่าตัด
เข้าไปได้ไม่นานหมอรีบออกมาแจ้งบอกว่าให้ทำใจ
ตอนนี้ภรรยาตกใจเลยทำใจเรื่องอะไร
และทีนี้ก็รีบมีการส่งตัวสามีไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
แล้วหมอก็แจ้งกับเธอบอกว่าสามีเสียชีวิตแล้ว
อันนี้ตกใจมากเลยนะครับ
เธอก็เลยถามหมอทำไมเสียชีวิต
เพราะว่าแค่ขาหักแล้วเตรียมผ่าตัดเองนะครับ
ได้รับคำตอบจากหมอบอกว่าริ่มเลือดเกิดแข็งตัว
ไม่มีเลือดไปหล่อเลี้ยงปอดและหัวใจ
บอกว่าผู้ป่วยแค่ขาหักแต่ทำไมถึงกับต้องเสียชีวิต
และขาหักทำไมต้องรอการผ่าตัดถึงเจ็ดวัน
นะครับ หลังจากที่บล็อกยาบล็อกหลัง แล้วก็ ดมยาเพื่อสลบอะค่ะเพราะว่าคนไข้อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าคนไข้ยินยอมให้หมอ บล็อกหลังด้วยแล้วก็ ให้ยาสลบด้วย
ทำไมเขาถึงตาย เขาแค่ผ่าขา ซึ่ง ตัวเมียเองก็ตอบไม่ได้ ว่าทำไมเขาต้องเสียชีวิต ทั้งที่เขาเป็นคนที่แข็งแรงที่สุด
นี่คือภรรยานะที่ทำใจไม่ได้มันกระทันหันจริงนะครับขณะที่น้องชายของดาบตำรวจศิราวุฒิผู้ตายก็คือนายสมเกียจหลอดทองก็เล่าให้ทีมของเราฟังบอกว่าจริงแล้วพี่ชายเนี่ยก็เป็นคนแข็งแรงนะก็เป็นตำรวจก็แข็งแรงนะก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่มีโรคประจำตัวนะครับแล้วก็ระหว่างที่นอนรอการผ่าต

ข้อเท็จจริงเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาบอกทางญาติ ทีนี้ครับมาแล้วฮะข้อชี้แจงจากทางโรงพยาบาล นายแพทย์นพดลพิษณุวงศ์รองผอ.ค่ะ อืม ฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลนางรองบุรีรัมย์ออกมาชี้แจงนะครับบอกว่าหลังจากที่รับคนไข้รายนี้เข้ามาในโรงพยาบาลดูแลรักษานัดผ่าตัดในวันที่สิบเก้ามีนาคมแต่เมื่อถึงเว
ขาของคนไข้เนี่ยบวมแนวทางการรักษาคือต้องรอให้หายบวมก่อนและเมื่อถึงวันผ่าตัดคือวันที่๒๔มีนาคมแพทย์ได้ทำการฉีดยาชาเข้าที่ไขสันหลังเพื่อให้ขาเนี่ยชาแล้วก็ทั้งหมดส่วนล่างเนี่ยฮะชาทั้งส่วนล่างเลยระหว่างที่รอการผ่าตัดนั้นเกิดปัญหาขึ้นครับคือคนไข้ช็อกหมดสติต้องปั๊มหัวใจหลายครั้งจนต้องหยุดการผ่าตัดแล้วก็รีบนำตัวคนไข้ส่งต่อ

ว่าไขกระดูกเนี่ยน่าจะหลุด แล้วก็เข้าไปในเส้นเลือดจนกระทั่งเข้าไปถึงปอด ทำให้ปอดหยุดทำงาน และก็ทำให้เสียชีวิต นี่คือสิ่งที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาชี้แจงออกมาแต่ทีนี้ครับเหตุผลอื่นๆเนี่ยผมว่าทางญาติก็คงต้องทวงถามกันต่อ นค่ะอื้ ม ค่ะ โอ ใช่ค่ะะครับว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นในขั้นตอนไหน เพราะว่าขั้นตอนของการผ่าตัดเริ่ม ค่ะ
หรือยังหรือขั้นตอนของการฉีดยาชาหรือขั้น ตอนของยาวางยาสลบอะไรหรือ เปล่านะฮะหรือว่าไอ้ไขกระดูกเนี่ยมันหลุดตั้งแต่ช่วงขาหักตั้งแต่แรกๆแล้ว เออนะฮะ อืมค่ะ อาเอออะซึ่ง ญาติเองก็เดี๋ยวคงจะต้องฟังความชัดเจนอีก ครั้งหนึ่งนะคะว่าจะยังไง อืม ค่ะ ต้องทวงถาม ต่อ อืม ครับ แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตก่อนนะฮะ ค่ะ